เพราะฉะนั้นฉันจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แต่ปรากฏว่าพอขึ้นไปบนรถแล้ว
คุณผู้ชมอยู่กันบนรถน่ะ
มากกว่า สี่สิบ คนอีกขาชิดเบาะน้ำไม่มีสักขวด จาก สามสิบสอง มากกว่า สี่สิบ คุณไปดู จาก สิบสอง ที่นั่งเหรอ อ๋อจาก สามสิบสอง
ดูค่ะเธอถ่ายคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกค่ะ กับเลือกตั้งนะคะนี่
จองไว้ วี ไอ พี สามสิบสองที่นั่ง เฟิร์สคลาส
มากกว่า๔๐คุณไปดูค่ะเธอถ่ายคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกค่ะ
ยังไม่ได้อะไรอะค่ะ วี ไอ พี น้ำสักขวดก็ไม่ได้
ค่ะ นี่คุณผู้ชม คือผู้หญิงคนนี้อันนี้คือเราเราเราแปลงเสียงนิดนึงนะคะ ครับ
ซึ่งเธอเนี่ยนะถ่ายคลิปนี้ความยาวประมาณเกือบสองนาที

แล้วทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เธอค่ะ
ในราคา ห้าร้อยสี่สิบสี่ บาทจะกลับบ้านมาเลือก นายกอบต.
ทีนี้เธอนะมาที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่มหาสารคาม
พอถึงเวลาเดินทางจริงเนี่ยอะไรเนี่ย

ผู้โดยสารอัดแน่นเลยสี่สิบกว่าคน
นั่งก็ลำบากนั่งไม่สบายเลย
ขาชิดติดเบาะน้ำเปล่าสักขวดก็ไม่มีให้
แล้วตอนเดินทางเนี่ยนะเธอบอกเลยว่าผู้โดยสารคนอื่นโทรไปร้องขนส่งเลย
เธอก็ทักท้วงไปยังพนักงานประจำรถแล้ว
ทีนี้อีกฝ่ายเขาก็บ่ายเบี่ยงไงตอบไม่ตรงคำถาม
เธอก็เลยอัดคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
เพราะว่าเธอบอกว่าเหมือนกับถูกเอาเปรียบยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ซื้อมาแบบนึงแต่สิ่งที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เลยมันไม่ตรงเลยค่ะ
ทีนี้เธอก็บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ดิฉันเข้าไปดูนี่มีคนไปดูเป็นแสนวิวแล้วนะ

แล้วเบาะแคบเหมือนรถปสองเลย
แล้วหลายคนก็บอกว่าเธอจะต้องร้องขนส่งไปเลยนะ
ผู้โดยสารเจอแบบนี้แล้วหลายคนประสบการณ์เดียวกันกับเธอ
เจอแบบนี้แต่เหมือนถูกมัดมือชกก็ต้องขึ้น
แต่ก็เรื่องของการเลือกตั้งนายกอบตแล้วก็สมาชิกสภาอบต.

ถ้ามันไม่มีเรื่องร้องเรียนนะประกาศผล ยี่สิบแปด ธันวาคม
แต่ถ้ามีเรื่องร้องเรียนกรกตจะสืบสวนไต่สวน
ประกาศผลล่าช้าคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมประธานกกตคุณอิทธิพรบอกมาแบบนี้
ตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนเข้ามา สองร้อยห้าสิบห้า เรื่อง
เป็นเรื่องของการซื้อเสียงห้าสิบกว่าเรื่องแล้ว

ใช่นะครับก็รอติดตามเรื่องของผลกันด้วยนะครับ